จะเล่าเรื่องของสารพระภูมิที่มีความแปลกแล้วก็ไม่เหมือนใคร
วันนี้ตลอดข่าวของเรารวบรวมเอาไว้แล้ว
เอ้ามีที่ไหนอะไรยังไงกันบ้าง

ความเชื่อเรื่องของพระภูมิเจ้าที่

ดิน น้ำ ภูเขา ต้นไม้ และอาคารบ้านเรือน
มีผีเจ้าที่เจ้าทางปกปักรักษาอยู่
วกกับความเชื่อทางศาสนาพุทธและพรามฮินดู
ทำให้เกิดการพัฒนาพิธีการอัญเชิญผีเจ้าที่เจ้าทาง
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาประทับในศาล
เพื่อปกป้องคุ้มครองดูแล
รักษาสถานที่บ้านเรือนที่อยู่อาศัย
ให้มีความเป็นสิริมงคลเจริญก้าวหน้าในทุกสถานที่
จึงนิยมตั้งสารพระภูมิเจ้าที่กัน
และตามความเชื่อโบราณยังมีอีกว่า
หากบ้านไหนมีสารพระภูมิแตกหักหรือชำรุด
มันจะเป็นความอัปมงคลทันที
โดยมักจะแก้ไขด้วยการนำไปไว้ที่ต้นไม้ใหญ่
ต้นโพของวัด ซึ่งเป็นวัฒนธรรมที่สืบทอดต่อกันมา
แต่ปัจจุบันจะเห็นได้ว่า
ไม่ใช่แค่ที่วัดที่คนจะนำพระภูมิเก่าไปไว้
ตามข้างทางเราก็มักจะเห็นกันอยู่มากมาย

ทำให้วัดบางวัดเกิดไอเดียดีขึ้น
ด้วยการทำให้สารพระภูมิเก่าเหล่านั้น
มีคุณค่าและเกิดประโยชน์ขึ้น
ไอเดียที่ว่ามีอะไรบ้างนั้น

เริ่มกันที่ไอเดียแปลงร่างสารพระภูมิ

ไอเดียนี้เป็นของวัดทุ่งน้อย
ซึ่งวัดแห่งนี้คนในพื้นที่ทราบกันดีว่า
ทางวัดมีการเลี้ยงกระต่ายไว้เป็นจำนวนมาก

ต้องอยู่ในสภาวะแย่งกันกินแย่งกันอยู่
บางตัวถึงขั้นต้องเข้าไปหลบนอนในสารพระภูมิเก่า
ด้วยเหตุนี้ทางวัดจึงเกิดไอเดีย
นำสารพระภูมิเก่าที่มีคนนำมาทิ้งไว้
นำมาทำเป็นบ้านพักอาศัยให้กับเจ้ากระต่ายทั้งหลาย
โดยการกระจายเป็นจุดจะได้ไม่ต้องแออัดกัน
ไอเดียนี้นอกจากเจ้ากระต่าย
จะมีที่พักที่หลบแดดและหลบฝนได้แล้ว
ยังเป็นการลดค่าใช้จ่ายให้กับทางวัดอีกด้วย
ต่อกันที่ไอเดียใช้สารพระภูมิเก่า
ทำขาตั้งกระถางต้นไม้
ไอเดียนี้เป็นของวัดเขาท่าพระ
ตำบลเขาท่าพระ อำเภอเมืองชัยนาท จังหวัดชัยนาท
โดยทางวัดได้นำขาตั้งสารพระภูมิเก่า
ซึ่งมีขนาดและสีสันที่แตกต่างกันไป
ที่ทางชาวบ้านได้ทิ้งแล้ว
นำมาทำเป็นขาตั้งกระถางต้นไม้ประดับ
ซึ่งทางวัดมีการปลูกไม้ดอกไม้ประดับจำนวนมาก

ทำให้ต้องหาซื้อขามาตั้งกระถางต้นไม้
ซึ่งมีราคาแพงอันละประมาณ สามร้อยถึงสี่ร้อย บาท
ทางวัดเล็งเห็นว่าเป็นการสิ้นเปลืองเงินวัด
จึงได้คิดนำเสาพระภูมิเก่า
มาใช้ทำขาตั้งกระถางต้นชวนชม
เพื่อเป็นการลดค่าใช้จ่ายของวัด
และช่วยลดปริมาณขยะไร้ค่าอีกด้วย
โดยมีการตั้งเรียงรายไว้ที่บริเวณใกล้ซุ้มประตูเข้าวัด

จะได้เห็นถึงความสวยงามและความตั้งใจที่ทางวัดทำขึ้น
และสุดท้ายกับไอเดียใช้ศาลพระภูมิเก่าทำกำแพงวัด
ไอเดียนี้เป็นของวัดโพทองนอกตำบลคำหยาด
อำเภอโพทอง จังหวัดอ่างทอง
โดยทางวัดได้มีการขอรับบริจาคสารพระภูมิเจ้าที่จากชาวบ้าน
ที่เปลี่ยนสารพระภูมิใหม่ แล้วนำสารพระภูมิเก่าไปทิ้งตามข้างทาง
งานนี้ก็สร้างความหลอนให้กับผู้ที่พบเห็น
ทางวัดจึงต้องการจะแก้ไขสถานการณ์นี้ให้ดีขึ้น
รวมถึงต้องการทำให้ศาลพระภูมิเก่าเกิดประโยชน์และมีคุณค่า
ทางวัดจึงนำสารพระภูมิที่มีสภาพดี
นำมาทำเป็นซุ้มประตูวัดและกำแพงวัด
งานนี้นอกจากจะสร้างความสวยงามแปลกตาแล้ว
ยังเป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายอีกด้วยล่ะครับ
นี่สารพระภูมิเก่าโอ้ก่อให้เกิดไอเดียสุดบันเจิดได้จริง
เยี่ยมมาก เก๋ที่สุดเลยไม่เคยเห็นเลยเนี่ย
หรือว่าประตูวัดที่เป็นสารพระภูมิ
ดิฉันไม่เคยเห็นที่กระต่ายเข้าไปอยู่ในสารพระภูมิ

แล้วมันเข้าไปแล้วหายวับเลยนะ
มันเหมือนมีประตู วาบหายไปเลย

คุณผู้ชมนะให้ดูกันแบบนี้อะไรแปลกแล้วก็มีมารวบรวมให้ได้ติดตามกันนะ ถูกต้อง